เชิญมาเลยผู้ปกครองเชิญมา ค่ะ
แล้วนักเรียนมาด้วยมาทำไมอะ ทำไมอะ
โอ้โหก็พีกัญชาโชว์กัน โจ๋งครึ่มแบบนี้แหละครับ อุ้ย
สะกิดเพื่อนน้อง เอาเพื่อน สะกิดสะกิด ไม่เอาไม่เอาไม่เอา สะกิดนะสะกิดนะ

มันจะเกิดบ่อยอะไรกันขนาดนี้เลยเหรอ?

ก็ไม่ไหวพลเมืองดีครับคุณผู้ชมฮะเขาส่งไปร้องเรียนต่อสมาคมสื่อมวลชนค่ะ
นครศรีธรรมราชขอให้ตรวจสอบข้อได้จริงหน่อย
เนื่องจากภาพเนี่ยนักเรียนมปลายโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งซะด้วยนะ
ที่นครศรีธรรมราช ผีกัญชากับบ้อง ในข่าวบอกว่าสนุกสนานและเคลิบเคลิ้ม
ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมเพราะอะไรครับเป็น
ยังเป็นเด็กและเยาวชนฮะแต่มาพีคกัญชากันอย่างเปิดเผย
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียว
อันนี้ชุดนักเรียนก็มี อ่าชุดนักเรียนก็มี อ๋อ
ล่าสุดครับนายสันติพัฒน์โคจีจุน ท่านเป็นศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช
สั่งให้สารวัตรนักเรียนส่งชุดเคลื่อนที่เร็วจี
จีไปเลยไปตรวจสอบคลิปนี้สิ พบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงครับ
คุณผู้ชมและทั้งหมดเป็นนักเรียนชั้นมัธยมของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่จับกลุ่มกันเสพกัญชาอยู่ที่บ้านของนักเรียนคนหนึ่งฮะ
แม้ว่าอยู่ที่บ้านแต่โรงเรียนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจท่านผู้ในการเจ๋งดี ค่ะ
นะเรียกนักเรียนมาทั้งหมดเลยมาว่ากล่าวตักเตือนเชิญผู้ปกครองมาด้วยบอก
คุณต้องเข้าใจนะว่าเด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทำแบบนี้ได้
กำชับให้ดูแลลูกหลานหน่อยนะครับอย่าเพิ่งไปยุ่งเกี่ยวนะครับ
เขาทำเพื่อทางการแพทย์ แต่ตอนนี้เนี่ย ค่ะ
มันน่าจะเสร็จพร้อมกันแบบนี้ นะครับ
แล้วมันหาซื้อได้หาซื้อง่ายไง
แล้วอนาคตลูกหลานเราจะเป็นยังไงล่ะครับ

ใช่ไม่เกินยี่สิบไม่ได้เลยนะครับ
จำได้ใช่ไหมเราเคยนำเสนอข่าวว่ามีน้องคนหนึ่งอะ
ที่เสพกัญชาไปแล้วเบลอเลย
เบลอเดินหายไปเลยอะเดินออกจากบ้าน